ใช่แต่ที่จะให้ไปดูขนุนเนี่ย

แต่ไปดูความพิเศษของต้นขนุน
ต้นนี้ที่ชาวบ้านเขาว่าแปลก

ถูกต้องค่ะคุณเอาแน่นอนเราเห็นอะไรที่มัน

ไม่รู้เหมือนกัน ชาวบ้านเขา
ก็เลยกราบไหว้ขอเลขเด็ดกับต้นขนุน

มันคือสีแบบส้มแดงถูกต้อง
เปลือกมันเป็นแบบสีแดงส้ม

ใช่ปกติลำต้นมันก็สีน้ำตาลทั่วไปแต่เนี่ยคุณเห็นไหม
เป็นสีส้มเลยอะสีส้มทั้งลำ

ไม่มีค่ะคุณอันนี้เป็นต้นจริงทั้งต้นเลย
นี่แกะออกมาแกะเปลือกออกมาข้างในก็เป็นสีแดงจริง
ถูกต้องค่ะป้าติ๋วเจ้าของต้นขนุนก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าต้นขนุนเป็นขนุนปุ๋ยไฟล์พันธุ์เมือง
คือสามีนำมาปลูกไว้ที่บ้านประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ขนุนต้นนี้นะคะออกลูกทุกปีด้วย
เนื้อของลูกเนี่ยเนื้อของขนุนเนี่ยจะมีสีเหลืองอมส้มเหมือนกันนะ

หลานชายเขานำรถจักรยานยนต์มาจอดไว้ใต้ต้นขนุน
ปรากฏว่ายางมันหยดใส่แล้วยางเนี่ยมันเป็นสีส้ม
เขาก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะต้นขนุนมันเป็นสีส้มเหรอ

เนื้อในของต้นขนุนเนี่ยมันเป็นสีส้มนะคะ
แล้วก็บริเวณเปลือกลำต้นแบบนี้ก็จะแตกลายงา
ก็เลยลองดึงเปลือกออกปรากฏว่าโอ้โห
ทั้งลำต้นเลยเป็นสีเข้มทั้งลำต้นเลย
ก็เลยสร้างความแปลกอกแปลกใจมาก
พอเพื่อนบ้านทราบข่าวก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
แปลกไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
บางคนก็เลยต้องถือทูบมากราบไหว้นี่แหละค่ะคุณ
ถือแป้งมาด้วยจริงไม่ต้องถือแป้งหรอกนะคะ
บ้านป้าติ๋วมีแป้งนะคะขอป้าติ๋วได้
ติ๋วก็ตอนนี้ก็ไม่เหงาแล้วเหมือนกัน ใช่
ป้าติ๋วก็มีเพื่อนคุยทั้งวันเลยนะคะ
บางทีเนี่ยเพื่อนป้าติ๋วก็คุยกับต้นไม้
ไปคุยกับต้นไม้คุยรู้เรื่องเหรอ?
ขอหน่อยเถอะเลขนึงเอาตรงเลย

คุณผู้ชมนะไอ้ต้นไม้แบบนี้บางทีที่มันอาจจะมีก็ได้